ถ้ามาดูเรื่องของกระแสในโลกโซเชียลในประเทศไทยเกี่ยวกับปานามา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจับตาดูกันอยู่ค่ะว่าประเด็นเรื่องนี้นั้น
มีรายชื่อคนไทยคนใดบ้างที่เข้าไปเกี่ยวข้องค่ะ
ตามรายงานล่าสุดหน้าหนึ่งไทยรัฐนะคะ ก็มีความคืบหน้าจากทางปปงที่แถลงว่า
มีรายชื่อคนไทยที่อยู่ในลิสต์ มีทั้งชื่อบุคคลและในนามบริษัทหลายร้อยรายชื่อ
แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเรื่องความผิด ตอนนี้กำลังประสานปปงทั่วโลกที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกัน
หาข้อมูลที่แน่ชัด เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกนะคะ
ในวันนี้ข่าวที่ถูกเสนอออกมาผู้คนในโลกโซเชียลก็ให้ความสนใจไม่น้อย
ของไทยเองก็มีเอี่ยวไปหลายสิบบริษัท เข้าไปโหลดอ่านกันได้เลยครับ
ล่าสุดนี้เห็นว่าทางปปงบ้านเรากำลังเตรียมตรวจสอบเอกสารและเตรียมแถลงต่อสื่อแล้ว
โดยใช้วิธีการอธิบายในรูปแบบของการ์ตูนค่ะ
ซึ่งกระทู้นี้ถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็วในโลกโซเชียล
มีถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ครั้งแล้วนะคะ ที่มีการแชร์กัน
และกำลังจับตาดูคนไทยที่มีอยู่ในรายชื่อบัญชีว่า
หลังจากที่ถูกตรวจสอบแล้วจะพบว่ามีความผิดหรือไม่ค่ะ
ที่ถือว่าเป็นการเปิดเผยเอกสารลับครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในโลก
จำนวนถึง สิบเอ็ดล้านห้าแสนฉบับ
หลุดรอดออกมาแล้วก็ทำให้สามารถมองเห็นถึงกลวิธีในการที่จะช่วยผู้นำประเทศ
หรือว่าอดีตผู้นำตลอดจนบรรดานักการเมืองและคนร่ำรวยที่มีอิทธิพล
ใช้วิธีอย่างไรในการฟอกเงินหรือว่าหลบเลี่ยงการจ่ายภาษี
รวมทั้งซุกซ่อนทรัพย์สินในต่างประเทศด้วยค่ะ